อีกหนึ่งคลิปค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนอีกแล้วนะคะ
คลิปที่รถบรรทุกพ่วงเขาขับเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เปลี่ยนปุ๊บสายไปสายมาพ่วงมีการตีกลับ
ไปดูเหตุการณ์ก่อนเลยค่ะ พ่วงเหวี่ยงใช่ไหมฮะ

เพราะว่าพอรถกระบะอยู่ข้างแบบนี้
มุมอับสายตาที่มองกระจกสองหลังไม่เห็นนะ
คุณแต่ว่าเขาอยู่ฝั่งคนขับนะ

นี่คือฝั่งคนขับนะแล้วเวลาเปลี่ยนเลนมันต้อง ไม่รู้อะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่เคยขับรถสูงเราไม่มั่นใจแต่ว่า อยู่ฝั่งขวาน่าจะเห็นชัดกว่าฝั่ง
ซ้ายส่วนใหญ่มุมอับมักจะอยู่ฝั่งที่ไม่ได้ติดกับคนขับอะ อืมนะ อ๋อนะคะ พี่บุ๊กพี่มิ้นมองอย่างนี้ อันนี้เฟื่องมองเหมือนอยู่ในเกมเลยนะคะ
เหมือนเป็นแบบไม่ใช่เหตุการณ์จริงเลยนะครับ

คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีรถบรรทุกพ่วง

ทางขวาก็มีกระบะสีเขียววิ่งตีคู่กันมานี่แหละค่ะ
แต่จู่รถพ่วงคันนี้ก็หักพวงมาลัยเปลี่ยนเลนมาทางขวาทันทีนะคะ
ทำให้สวนพ่วงปัดไปฟาดกับรถกระบะคันที่วิ่งคู่กันอย่างจัง
เสียหลักตกลงไปที่เกาะกลาง
ท่ามกลางเสียงหวีดร้องตกใจจากคนในรถคันที่บันทึกภาพเอาไว้
คลิปนี้ยาว สามสิบแปด วิ แฟนเพจชื่อดังหลายเพจ
นี่แหละค่ะบอกว่าเจอกับตัวเองเลยครับ
เส้นมาจากฉะเชิงเทรามุ่งหน้าไปแยกบางคล้า
รถพุ่ง สิบแปด ล้อชนรถกระบะตกข้างทาง
แล้วหลบหน้าขับตาม สิบแปด ล้อไป

ท่านใดรู้จักกับรถกระบะคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ
น่าสงสารรถกระบะคันนี้มาก ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแหละว่าบางครั้งเนี่ยอุบัติเหตุหรือเปล่า
หรือว่าคนขับรถบรรทุกน่าจะจงใจแกล้ง

เขาบอกว่าขับปาดออกมาในเลนขวาอย่างรวดเร็วนะคะ
ทำให้ส่วนพ่วงสายไปฟาดเข้ากับรถกระบะอย่างจัง
แต่บางคนก็บอกว่ารถกระบะขับช้าเกินไป
ไม่ควรวิ่งในเลนขวาเพราะเป็นเลนที่
เขาบอกว่าใช่ใช้ความเร็วนะคะ ความเร็ว
ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้บนท้องถนน

เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ